คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรเขาก็ทำกันอย่างเต็มที่
อย่างคุณพี่ช่างภาพคนนี้โอ้โหความเป็นมืออาชีพมาเต็มจริงครับ
เอาคุณดูไปนะคุณอาจจะสนใจเรื่องของดนตรีนะถูกไหม

เอาเสียงเพลงขึ้นลงมาตั้งซะ คือ

ตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก ไวจริง

ที่เขาเป็นตากล้องก็ถอยถอยถอย
คือหลายคนงงว่าอ้าวเมื่อกี้ตากล้องที่เราเห็นยังอยู่

ก็เนี่ยคนที่เขาถ่ายที่แบบถอยถอยมานี่แหละ
เป็นการถ่ายซ้อนถ่ายอีกทีนึง

ดีนะที่เป็นโทรศัพท์กันน้ำหรือกล้องกันน้ำ

เขาเอาโทรศัพท์โยนขึ้นมาก่อนค่ะ
ไม่รู้ว่าสรุปยังไงแต่ผมชอบตอนแรกมาก

ก็เลยได้คลิปแบบนี้มา
สนุกสนานเฮฮากันไปนะ